ดิฉันก็เลยอยากเล่าข่าวดีต่ออีกข่าวหนึ่งค่ะ

ใครที่อยู่ในกลุ่มทั้งผู้พิการผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียง

ต้องไปรับยังไงไม่ว่าจะไปรับเอง
หรือจะให้คนอื่นไปรับแทนนะคะ
โดยนางยานีแสงสีจันทร์โฆษกรมบัญชีกลางก็เปิดเผยค่ะ
สำหรับผู้ที่ไม่สามารถเดินทางมาลงทะเบียนปี หกสิบ
แล้วยังไม่ได้ไปรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ให้สามารถมารับบัตรได้ตั้งแต่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมา
แล้วมีการมอบหมายให้ทางสำนักงานคลังจังหวัด
แจกจ่ายให้กับผู้ที่มีสิทธิ์เพิ่มเติม

รัฐบาลมีการผลิตบัตรสวัสดิการ
ให้กับผู้ที่มีสิทธิ์ไปแล้วกว่า สาม ล้านราย
โดยยังมีผู้ตกค้างคือคนที่ยังไม่ได้รับบัตรนะคะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มพวกผู้พิการผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียง
ตอนนี้มีการผลิตแล้วก็เตรียมจะแจกจ่ายให้
ที่ตกค้างอยู่อีกเนี่ย เจ็ดหมื่นแปดพัน รายเดี๋ยวรอที่จะรับได้เลยนะคะ
ขั้นตอนทำยังไงเอาบอกกันหน่อย
สามารถเดินทางไปรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยตัวเองได้

คือไปถึงที่สำนักงานคลังจังหวัดต่าง

ตามที่อยู่ปัจจุบันที่มีการลงทะเบียนไว้
แล้วอย่าลืมนะเอาบัตรประชาชนตัวจริงไปด้วย

เอาบัตรประชาชนไปเพื่อแสดงตนแล้วก็ขอรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ

เป็นหลักฐานในการยืนยันด้วยว่าเออฉันได้รับบัตรแล้วนะ

ส่วนคนที่มอบอำนาจให้กับคนอื่นไปรับบัตรแทนต้องทำยังไง
คือต้องให้คนที่มีสิทธิ์ทำเป็นหนังสือมอบอำนาจ
แล้วเซ็นลายเซ็นลงในหนังสือมอบอำนาจนั้น
คือเขียนระบุมาเลยว่าเราจะให้ใครไปรับอำนาจไปทำแทน
แล้วอย่าลืมนะคะเอาสำเนาบัตรประชาชน
ของตัวเราที่มีสิทธิ์ไปด้วย
ซึ่งสำเนาบัตรต้องเซ็นรับรองสำเนาถูกต้อง

อันที่สองคือสำเนาบัตรประชาชนเซ็นให้ถูกต้อง
แล้วก็จะต้องแสดงบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริง
ของคนที่มีสิทธิ์ที่ได้รับบัตร

ก็ต้องใช้บัตรประชาชนของคนที่รับมอบอำนาจ
เอาไปยื่นเอกสารด้วยเหมือนกันนะคะ